รายการก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับสำหรับวอเล็กบอลชายหาดนะครับ
จัดที่สตูนนะครับผลงานของนักกีฬาไทยนั้นอาจจะไม่ดีเมื่อวาน

น่าสนใจในประเภทหญิงเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นการลุ้นเข้ารอบกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
กับทางวรพัฒนสรดารงครับจากทีมไทยหนึ่งแพ้ให้กับทีมญี่ปุ่นหนึ่งที่มีทาง
มิโซอิยาซากะแล้วก็ฮาชิโมโตซูซูกะไปศูนย์ต่อสองเซตนะครับ
ญี่ปุ่นทะลุเข้ารอบแปดทีมส่วนคู่ของเอส้มต้องไปพบกับทีมญี่ปุ่นสามนะครับ
ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเพื่อลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป
ส่วนชายครับในกลุ่มเอทีมไทยหนึ่งนะครับนำโดยนัทธนนอินเขียว
แล้วก็เศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์นะครับลงแข่งขันนัดที่สอง
ก็ต้องแพ้ให้กับคู่ของออสเตรเลียไปนะครับศูนย์ต่อสองเซตนะครับ
อสเตรเลียเข้ารอบแปดทีมส่วนไทยหนึ่งต้องไปลุ้นในการเล่นเกมสุดท้าย
กับทีมอินโดนีเซียสองครับในวันนี้หากชนะจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมเช่นเดียวกันครับ
วันนี้ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเกมรอบ แปด ทีมสุดท้าย
ทั้งสองคู่ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ